กลับมาในช่วงนี้เป็นช่วงท้ายของรายการแต่เรื่องราวสนุกสนานยังมีนำเหนอนะ
ใช่แล้วโดยเฉพาะเรื่องราวของความเชื่อประเพณีอยู่คู่กับคนไทยมายาวนาน
เอาล่ะครับเดี๋ยวจะพาไปดูเรื่องราวของความเชื่อขนบธรรมเนียมประเพณีเดี๋ยวจะพาไปที่จังหวัดแรก
จังหวัดไหนไปดูภาพกันเลยครับ

อะเดี๋ยวในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์แบบนี้อะไรก็เป็นสีชมพูถูกไหมน้องใบตอง

เดี๋ยวจะพาไปสักการะหลวงพ่อสีชมพูวัดเถนพลายตำบล วังน้ำซับอำเภอศรีประจันจังหวัดสุพรรณบุรี

เขาบอกว่าเนื้อโลหะเนี่ยเป็นเนื้อโลหะพิเศษสีชมพู
ซึ่งถือว่าเป็นสัญลักษณ์แห่งความรักประจำวัดเลย
ช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้ถือว่าเป็นเดือนแห่งความรัก
ก็มีประชาชนเดินทางไปขอพรกันเป็นจำนวนมาก
ตอนนี้นะครับทางวัดก็ได้จัดเทศกาลเดือนแห่งความรัก
โดยทำการมอบหลวงพ่อสีชมพูองค์จำลองขนาดหนึ่งนิ้ว
ที่กำลังรับกันอยู่นี่แหละครับ

ทุกคนที่มากราบขอพรจะได้ไป
เขาจัดเตรียมเอาไว้ทั้งหมด แปดพันสี่ร้อย องค์นะครับ
อกจากนี้ยังเปิดให้ลอดซุ้มหัวใจแปดสี

ก็เป็นการเริ่มต้นเดือนแห่งความรักนะครับ
เจ้าอาวาสก็จะเป็นผู้มอบให้กับตัวเองอีกด้วย
พร้อมกับให้สินให้พรใครอยากมีสิริมงคล
อยากจะขอพรในเรื่องความรักก็ไปกันได้นะครับ
ที่ตำบลวังน้ำทรัพย์อำเภอศรีประจันทร์

ใช่แล้วค่ะมาดูที่เรื่องราวของความเชื่อกันบ้าง
คือมีข่าวแพร่ออกไป
เจ้าแม่ตะเคียนที่ตลาดเจริญโรธ
โชคให้ลาบกับพ่อค้าแม่ค้า
ที่มาซุ่มขูดหาเลขเด็ดกันในช่วง

ทำให้ตอนนี้นะโอ้โหคุณค่ะที่ตลาดแห่งนี้นะคึกคักกันมากเลยนะคะ
เพราะว่านอกจากพ่อค้าแม่ค้าแล้วก็อย่างที่ทราบกันดี
ชาวบ้านที่ทราบข่าวเขาก็แห่กันเข้ามาสักการะเจ้าแม่ตะเคียนกันเป็นจำนวนมาก
ทำให้เจ้าของตลาดทำพิธีเส้นไหว้อย่างเป็นทางการนั่นเองนะคะ
แล้วก็เขาบอกว่าเจ้าของตลาดใจดีเปิดให้พ่อค้าแม่ค้ามาขายของได้ฟรี
ไม่คิดค่าเช่าด้วยนะคะและที่สำคัญทำให้ตลาดคึกคัก
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะจ๊ะ
เอาล่ะเดี๋ยวพาไปอีกที่หนึ่งเลยนะครับรวดเร็วกันเลยที่จังหวัดพยาวครับ
มีงานประเพณีบูชาเจ้าปู่เลี้ยงผีมดผีเมงหรือว่าผีบ้านผีเมือง
ที่ชาวเหนือเขาเรียกกันว่าประเพณีฟ้อนผีมดผีเมงบูชาเจ้าปู่นะครับ
ทุกปีก็จะมีการเลี้ยงผีหรือว่าบูชาเจ้าปู่ร่างทรงโดยการจัดเลี้ยง
ก็มีบรรดาร่างทรงจากพื้นที่ต่างในกลุ่มเครือญาติ
และเพื่อนทั้งในและต่างจังหวัดมารวมตัวกันเพื่อทำพิธีบวงสวงแบบนี้
เขาจัดขึ้นทุกปีในช่วงเดือนกุมภาพันธ์แบบนี้
เขาเชื่อกันนะครับว่าจะเป็นการเสริมความเป็นสิริมงคลให้กับตนเองแล้วก็ครอบครัวนะครับ
ก็เป็นเรื่องราวของความเชื่อนะประเพณีที่สืบทอดกันมานั่นเองนะคะ
คนไทยอยู่คู่กับความเชื่อมาอย่างยาวนานแล้วแหละ
แต่ว่ายังไม่หมดคุณผู้ชมเดี๋ยวดิฉันจะพาไป
เขาบอกว่าสวรรค์อยู่ในอกนรกอยู่ในใจ
วันนี้จะบอกเลยว่านรกมีอยู่จริงไม่เชื่อใช่ไหมไปดู

ขนลุกไหมคุณ โอ้ยไม่ค่ะคุณคุณเห็นนรกแบบนี้ก็ต้องขนลุกกันบ้างแหละ ขนลุกสิครับในสตูหนาวขนาดนี้
นี่คือวัดสันตินิคมบ้านป่าศักดิ์ตำบลใหม่พัฒนาอำเภอกเกาะคาจังหวัดลำปางนะคะ

พระมหาธาตุจุลามณีพุทธเจดีเก้ายอด
มีการก่อสร้างเมืองนรกสวรรค์จำลอง
มีแสงสีเสียงเหมือนจริงเหมือนได้ไปทัวร์ในนรกในสวรรค์จริงเลยคุณ
มีพญายมราชมีบริวารนะ
บอกเลยว่าคนที่ทำบาปต้องตกนรกตามกรรมต่างที่ได้กระทำไว้ก็จะมี

ซึ่งขณะนี้สร้างเสร็จแล้วมีระบบแสงสีเสียงเครื่องพ่นควันครบครบครันเลย
บรรยากาศนี่โอ้โหชวนขนลุกแบบนี้นะคะ
นอกจากนี้ยังมีจำลองเมืองมนุษย์เมืองเทพเมืองสวรรค์ด้วยนี่คุณ
ใครสนใจไปเที่ยวชมทำบุญแล้วก็รู้จักเรื่องของบาปบุญคุณโทษแบบสมจริงกันได้
ที่วัดสันตินิคมบ้านป่าศักดิ์ตำบลใหม่พัฒนาอำเภอกเกาะคาจังหวัดลำปางค่ะ
ช่วงนี้ลำปางหนาวมากเลยนะคะแต่ว่าไม่หนาวเท่าลำพัง

ถูกต้อง เคยไปวัด

แต่ให้เห็นเพื่อเป็นการระลึกเอาไว้อย่าไปทำบาปนะครับ
ทำบาปต้องตกนรกแบบนี้แหละ เกรงกลัวต่อบาปนั่นเองนะคะ
วันนี้ขอบคุณคุณผู้ชมที่ส่งไลน์มาทักทายกันนะคะ
คุณผู้ชมก็ยังมีส่งมาขอแม่นสองงวดสามงวด

ส่งไลน์มาฝากร้านมาทักทายมาแนะนำกันได้เยอะแยะมากมายค่ะ
ช่วงนี้หมดเวลาของตลอดข่าวสุดสัปดาห์แล้วนะครับ

สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ